ทุกผู้ชมครับในช่วงเวลานี้เนี่ยจะอยู่ในจังหวัดพื้นที่สีไหนก็แล้ว
แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องเฝ้าระวังเหมือนกัน
ก็คือการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด

เว้นระยะห่างใช่ไหมการรวมกลุ่มอะไรพวกนี้นะครับ

แต่มีคลิปคลิปหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาอยากให้เห็นสำนักศักยันต์แห่งหนึ่งเหลือเกินอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร
จัดพิธีไหว้ครูนะฮะจัดกันอย่างโจ่งแจ้งแบบไหนไม่ระวัดระวังแบบไหนนะครับ
เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเลยนะครับ
ไม่ได้เป็นคลิปที่แบบเกิดเมื่อประมาณสี่ห้าเดือนที่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แน่นอนว่าหลายคนมีคำถามแบบนี้แน่
คลิปไม่กี่วันนี้เองฮะ นี่ไม่ใส่หน้ากากอนามัยกันเลยนะ โอ้โห
แล้วอยู่กันโอ้โหหลายคนเลยนะคะ
บอกว่าเป็นงานไหว้ครูของสำนักร่างทรงแห่งหนึ่ง
รวมตัวกันแบบนี้ก็ได้หรือ
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไม่ใส่หน้ากากอนามัยกันเพียบ

ผู้ใหญ่บ้านกำนันปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้อย่างไร

จากนั้นสังคมออนไลน์นอกจากวิพากษ์วิจารณ์แล้วเนี่ย
โอ้โหก็ไปหาคลิปคลิปต่างนานาของสำนักแห่งนี้มาเยอะแยะไปหมดนะครับ
ท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ไปตรวจสอบนะฮะที่กำแพงเพชรเนี่ย
พบว่าเป็นการจัดงานไหว้ครูประจำปีของสำนักศักยันต์
ชื่อสำนักอาจารย์ซีบารมีธรรมเข็มเทวนาคา
อยู่ที่หมู่บ้านรุ่งเรืองทรัพย์หมู่สิบสี่ตำบลหินดาดอำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชร
เจ้าสำนักชื่อนายทวีศรีเสมออายุสามสิบสองปี
หรือ เขาเรียกกันว่าอาจารย์ซีอาจารย์ชีปะขาวอาจารย์ซีปะขาวประมาณอย่างนี้

นี่ครับ เปิดเป็นสำนักศักยันต์นะครับ
รับทำพิธีปลุกเสกมานานสามปีกว่าแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีอีกหลายคลิปนะที่เขาแชร์กันของสำนักแห่งนี้นะครับ
ทำพิธีศักยันต์ก็มีพ่นไฟก็มี นี่โอ้โหนี่
อันนี้เหมือนที่ฉันเคยเห็นโชว์ที่ภูเก็ตเขาก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน
นี่ฮะนี่เป็นหนึ่งในคลิป ซึ่งจะเก่าจะใหม่ตอนไหนไม่รู้ล่ะ
แต่ไอ้คลิปที่ว่าเขาโพสต์ล่าสุดเนี่ยอันนี้ไม่กี่วันนี้เอง

นี่มีอีกนะครับนะนอกจาก อะไรต่างนานาแล้วตอนทำพิธีเนี่ย
คือมีเสียงหลอนมีเอฟเฟคเอฟเฟคอะไรด้วย
เหรอคะ

เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่โอ้โหมีสลงสโล
ใช่ไหม เสียงด้วย อืม
มีแบบพิธีลองของแบบจับงูมือเปล่าด้วยนะ
นี่ปรึกษาเทศกงเทศกิจอะไรเขาแล้วหรือยังคะเนี่ย
คือของอย่างนี้ไปล้อเล่นไม่ได้นะ เขาถึงบอกให้คนที่เชี่ยวชาญจริงเขามาจับมาดำเนินการ
จับไม่ถูกวิธีนี่ จะจับหัวจับหางจับตรงไหนยังไง อันตรายมาก
มันต้องให้คนที่เขาโอ้โหที่เขารู้อะใช่ไหม ใช่ค่ะ
นี่งูเขาเยอะมากเลยนะ อ่า อันนี้เขาเลี้ยงเหรอคะหรือว่ายังไง
อันนี้งูในพื้นที่เหรองูอะไรอะ นี่คืออะไรนี่อันนี้เขาคลิปนี้เขา
เพราะว่าเห็นว่างูเยอะ อ๋อเหรอคะแล้วยังไง ก็เห็นว่าเยอะ อ่า
ส่วนพิธีไหว้ครูเมื่อสักครู่นี้นะตรวจสอบแล้วพบว่าเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้น
เมื่อวานนี้นะฮะสิบสองกรกฎาคมนะครับ
งานไหว้ครูประจำปีของสำนัก ล่าสุดนี่คือนายอำเภอปางศิลาทองนะครับ
นายเนรมิตเหลืองอร่ามฟ้าพอเห็นคลิปพอรู้เรื่องเนี่ยเดินทางมา
ตรวจสอบเลยนะครับที่สำนักนะครับ สำนักศักยันต์ของ

คือเขาบอกว่าวันที่เขาจัดงาน
เขาก็มีอสมมาตรวจคัดกรองอย่างเข้มงวดแล้ว
คือรวมกลุ่มไม่เกินสองร้อยคน
ผู้ที่มาร่วมงานทั้งหมดเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
ไม่ได้มาจากพื้นที่อื่นหรือว่าพื้นที่สีแดงพื้นที่เสี่ยง
แต่บางช่วงปรากฏภาพผู้ร่วมงานไม่สวมหน้ากากอนามัย

นายอำเภอก็เลยตักเตือนไป
บอกถ้าปล่อยให้มีงานแบบนี้ไม่ใส่หน้ากากอนามัยอย่างนี้อีกเนี่ย

ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้แจ้งให้ทางผู้ใหญ่บ้านรู้แล้ว
แล้วก็มีอสมเนี่ยมาคัดกรองจำนวนสี่คน
เข้ามาใหม่ก็มีการใส่แมสกันนะครับ
และคนที่เข้ามาร่วมพิธีเนี่ยส่วนมากก็เป็นญาติพี่น้อง
คนในบริเวณนี้นะครับไม่ใช่คนจากที่อื่นมานะครับ
แล้วก็เมื่อมีการใส่แมสเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีการดำเนินกิจกรรมไปบางช่วงบางตอนนะครับ ซึ่งมีการลำหรือมีเด็กเนี่ยถอดแมสก็อาจจะด้วยอากาศที่
ร้อนหน่อยนึงอะไรหน่อยนึงนะครับก็เลยถอดกันไป คือขออนุญาตมีอสมมาตรวจสอบคัดกรอง รวมกลุ่มไม่เกินสองร้อยตามกฎกติกาของพื้นที่ แต่ถ้าจะผิดก็คือไม่ ค่ะ ค่ะ
ใส่หน้ากากอนามัย เออแต่ว่าจริงๆในการรวมกลุ่มเนี่ยถึงเขาจะอนุญาตแล้วคุณก็ต้องปฏิบัติมาตรการเคร่งครัดคือใส่หน้ากากอนามัยกับเว้นระยะห่างนะอัน นี้คือต้องปฏิบัติตลอดทั้งงานนะไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่อนุญาตแล้วคือจะอยู่กันแน่นขนาดไหนก็ได้นี่ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะอืม ใช่ ถอดหน้ากากกินข้าวกันเมา มอยอะไรกันอันไม่ได้นะฮะ ส่วนตัวของอาจารย์ซีเนี่ยนะครับบอกว่าคลิปนี้เนี่ยคือโพสต์เอาไว้เอง
เพื่อจะให้ลูกศิษย์ที่อยู่ต่างแดนแดนไกลเนี่ยแล้วเขามาไม่ได้เนี่ย

ยืนยันว่าขออนุญาตจากทางอำเภอเรียบร้อย
ทำตามมาตรการป้องกันโควิดทุกอย่าง
ก็ไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้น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

เดี๋ยวก่อนนะและที่ครอบครูเนี่ยหนึ่งหนึ่งเสียนนี่ครอบกี่คน

ก็แล้วแต่แต่ว่าเขาครอบเขาบางทีก็ไม่ได้ครอบตลอดเวลานี่ใช่ไหม

แล้วเขาต้องเอาเอาเสียงนี้ไปครอบคนอื่นต่ออีกหรือเปล่าล่ะ

แล้วเขาเขาอ้างของเขาว่าอย่างนี้นะ

เวลาครอบเสียนอย่างนี้คือมันร้อนอะเนอะ
มันก็ถอดไปมั่งอะ คือคนที่มาร่วมงานนี่คนที่นี่
คนที่นี่ทั้งหมดเลยญาติพี่น้องมีแต่คนเฒ่าคนแก่ลูกศิษย์ที่ว่าเป็นวัยรุ่นนะนะมีแต่ลูกศิษย์ใกล้ชิดทั้งนั้นเลยไม่มีคนนอก ไม่มีคนนอกเข้ามา
คือก็ยืนยันว่าทำตามมาตรการทุกอย่าง ใช่ครับ ทำตามมาตรการทุกอย่างมีหน่วยคัดกรองโรคมีอสมมา
อยากอยากอยากบอกอะไรโซเชียลที่ที่ที่ดูคลิปไปแล้ว หรือดูข่าวนี้ อ่า ผมก็ อย่ากังวลเลย
ผมทำตามมาตรการทุกอย่างนะไม่ไม่ได้จะ ไม่ไม่ได้ทำ เกินเลย
คนเขาศรัทธาเขาก็เข้ามาค่ะแต่ช่วงวันงานนี้เราไม่ได้บอกใคร
เยอะก็เอาแต่บ้านใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ย

แหมก็ไหนก็ทำตามมาตรการทุกอย่างแล้วอะทำให้มันครบสมบูรณ์แบบไปใช่ไหม

เดียวเองคำนี้ใช้ไม่ได้กับโควิด สิบเก้า นะดิฉันพูดตรงนี้เลย อืม เนี่ยนายอำเภอท่านก็มาเตือนแล้วนะ คือจะบอกว่ามีแต่คนรู้จักกันญาติพี่น้องกันคือหลายครอบครัวก็ติดโควิดกันโดยไม่รู้ตัวก็เยอะแยะนะครับอาจารย์ซีเขาบอกว่าเขากับภรรยาเนี่ยก่อนหน้านี้เมื่อปีหกสามเนี่ยที่ผ่านมาเพจ ก็ติดจากญาติกันนี่แหละค่ะ
แม่ทัพลิงอินร่างทรงก็เคยโจมตีเขามาแล้ว
เรื่องการศักยันต์กับการปั้นหุ่นอีเป๋อนะเนี่ย
มาไหว้ครูปีนี้ก็มาโจมตีอีก

ยืนยันว่าตอนถอดหน้ากากอนามัยในคลิปเนี่ย
ถอดสั้นแป๊บเดียวเอง
ช่วงที่อาจารย์ทำพิธีท่องมนต์ครอบครูเท่านั้น
อากาศมันร้อนมันอบหายใจลำบาก
แล้วชาวบ้านมาร่วมงานก็แค่ยี่สิบสามสิบคนเท่านั้นเอง
ก็ตอน ถ้าใส่แมสก็ จะ ต้องตอนครอบเสียนครับ
จะมีการเหล่าคาถาอย่างนี้ครับ
ครับผมตอนนี้มันก็เหนื่อยครับมันหายใจไม่ทัน
ก็ต้องถอดครับ ก็เลยต้องถอดเลยนะครับ

แล้วก็วิจารณ์เนี่ยเราอยากจะบอกอะไรกับเขาอะครับ
บอกว่า ถ้า
ถ้าไม่เห็นเบื้องหลังของการจัดพิธีก็
ไม่ต้องโพสต์ประจานแบบนั้นก็ได้ครับ อ่า
แต่ถ้าจะดูเรื่องของประวัติของสำนักแห่งนี้
เนี่ยเราตรวจสอบเพราะว่าสำนักศักยันต์อาจารย์ซีบรมีธรรมเข็มเทวนาคา

จากสภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียน
สืบสารตำนานศิลปคติชนวิทยาด้านศาสนพิธีด้วยนะฮะ

อัคระเลขยันโหลาศาสตร์พระเวทศาสตร์ศิลปะนาตศาสตร์
เมื่อสิบแปดกันยายนปีหกสามนี่เพิ่งได้รับ
แต่ก็อันนี้ก็ส่วนหนึ่งใช่ไหม
อันนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องประกงประกาศอะไรกัน